ทีป้ายแดงนะคะวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดศูนย์การค้ามีนบุรีมาตามหาร้านไก่ยอทอด
แต่บอกเลยนะวันหนึ่งใช้ไก่ยอห้าร้อยกิโลกรัม
มีคนมาขอซื้อสูตรไปแล้วหนึ่งร้อยร้านทั่วประเทศไทยจ้ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านไก่ยอทอดครูภาพ
แต่ตอนนี้อยู่หน้าตลาดเลย
ไก่ยออยู่ไหนไปตามหาข้างในดีกว่าจ้า
แหม แวะเที่ยวแวะกินจนหนำใจเลยนะน้องใบตอง
แต่ก็อย่าลืมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ร้านนี้เลย
ไก่ยอครูภาพสาขาดั้งเดิมต้นตำรับขายไก่ยอทอดกับน้ำจิ้มรสแซ่บ
ที่ใครเนี่ยต่างก็ติดใจ
จนตอนนี้เนี่ยมีคนขอเรียนสูตรไปขายต่อแล้วกว่าหนึ่งร้อยกว่าร้านทั่วประเทศ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ไปตามตามกัน

เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ

นี่ค่ะคือครูพราบตัวจริงเสียงจริงนะคะ สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าไก่ยอร้านนี้ดังมาก

มีแบบทอดแบบนี้นะคะแล้วก็แบบนึ่งแบบนี้
แบบนึ่งก็คืออยู่อย่างนี้ชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน ชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน

ทั่วประเทศตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อยกิโลค่ะ

ประมาณหนึ่งร้อยสาขาได้ตอนนี้ หนึ่งร้อย

วันนี้คุณแม่จะแจกคอร์สการเรียนการทำไก่ยอ
คือเอาไปขายสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย

เพราะฉะนั้นกติกาเป็นไงเดี๋ยวรอดูจนจบนะคะ

ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ เอาแบบนึ่งด้วยแบบทอดด้วยนะ ได้เลยค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยคือเป็นสูตรของที่ร้าน คุณผู้ชม มาค่ะ ทุกคนอะชิม
มันเนื้อเน้นแน่นอะมันมีความนุ่ม

แต่ทีนี้เดี๋ยวจะลองชิมแบบกรอบ
ตัวไก่ยออะนุ่ม

แล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มที่มันมีรสแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
จะบอกเลยว่าไม่เคยกินไก่ยอทอดที่อร่อยแบบนี้
อันนี้พูดตรงอร่อยขนาดนี้เอาสูตรมาจากไหน
เป็นสูตรที่ครูภาพเคยเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว

ก็เอามาปรับปรุงมาอะไรนิดหน่อยก็มาทอดขายได้

ทำไมถึงต้องเป็นไก่ยออย่างเดียวอะคะ
ด้วยความที่ตลาดนี้อันที่หนึ่งก็คือมันต้องเคลื่อนย้ายตลอด
การที่จะเอาอะไรของอะไรหนักมามากบางทีก็ลำบาก
ส่วนหนึ่งก็คือเรามีไก่ยอมีน้ำจิ้มที่เราอร่อยอยู่แล้ว

ข้อสำคัญคือที่นี่เป็นคนที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นอิสลาม
เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไก่ยอก็น่าจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าทุกคน

เฉพาะสาขาแม่เนี่ยนะ
ขายยอดขายเท่าไหร่คะต่อวัน
ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน
ขายดีมากเอางี้ดีกว่าหนูอยากกินต่อนะ
แต่หนูอยากให้แม่สอนสูตรหน่อยได้ไหม
ขออนุญาตบุกมาถึงหน้าร้านทอดกันอยู่ข้างที
ขอเข้าไปดูขอเข้าไปเรียนด้วยเลยแล้วก็แล้วกันนะคะแม่

ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำไก่ยอทอด

อร่อยจนไม่ว่าใครที่มาขอสูตรไปขายต่อ
ต่างก็ขายดีไปตามตามกัน
ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยนั่นก็คือ

ลับอยู่ที่อะไรให้น้องใบตองไปเรียนกันเลยครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะแม่
เป็นตัวแรกนะคะอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบ

นั้นเป็นแป้งสาลีเทผสมลงไปเลยใช่
นี่จะเป็นรสดีไก่นะคะส่วนสุดท้ายจริงจริงจะ
เป็นตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่อุณหภูมิยังไงคะ ต้องเย็น ต้องเป็นน้ำเย็น ต้องเป็นน้ำเย็น ก็หนึ่งก็คือทำให้เอ่อไม่อมน้ำมัน เทคนิคแค่ ทำไมอะคะ

เนี่ยเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยประมาณ

หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็เตรียมไปทอดกัน

แต่ก่อนทอดเดี๋ยวเราไปหั่นไก่ยอกันก่อนเนาะ
ต้องหั่นด้วยโอเคได้

ค่ะอันนี้ก็เป็นไก่ยอที่มันยาวประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบโดยประมาณ
เราก็จะแบ่งให้มันเป็นห้าส่วนเท่ากัน

หั่นออกมาเป็นห้าท่อนแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ

ทำไมต้องหั่นให้มันได้สามสามสามแบบนี้เท่ากัน
ก็คือเราคำนวณแล้วว่าถ้าต้นทุนของไก่ยออยู่ที่เท่านี้
บวกกับค่าน้ำจิ้มค่าแป้งค่าที่ค่าแรงค่าเดินทางค่าน้ำมัน

โอเคอันนี้คือการผ่านการคำนวณมาแล้ว
เวลาทอดเราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน

ให้มันเคลือบกับตัวไก่ยอให้หมดทุกอันก่อน

เพราะว่าตัวแป้งอะมันมีความเข้มข้นเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแป้งแป้งจะติดไก่ยอพอดีเลย
เลยเนี่ยติดเลยแบบเข้มข้นเลย

เราจะดูยังไงว่ามันได้หรือยังไม่ได้อะค่ะ
ก็คือให้ดูให้ให้สังเกตที่ที่ตัวของไก่ยอถ้าอย่างนี้จะเห็นว่าขาว

แต่ว่ายังไม่ได้
จริงแล้วนอกจากสูตรในการตั้งแต่การหั่น
การทำแป้งรวมไปถึงการทอดที่ทำให้ดูแล้วเนี่ยนะ
เมื่อกี้ที่แม่บอกว่าจริงแล้วเราปรุงรสน้อยมากเนื่องจากว่าน้ำจิ้มมันอร่อยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเปิดสูตรลับการทำน้ำจิ้มด้วยจ้า
เราเริ่มกันเลยนะคะน้ำมะนาวสดนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำมะนาวสด
อันนี้น้ำปลานะคะเทลงไปผสมกันเลย
ซอสปรุงรสนะคะ เป็นน้ำตาลทรายอันนี้เทลงไปได้เลยนะคะ
อีกตัวหนึ่งที่เราต้องผสมลงไปคือตัวนี้แต่เราไม่สามารถที่จะเทลงไปได้
เนื่องจากถ้าเป็นเทลงไปมันจะไม่ละลายครูภาพจะเอาน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้เอาไปปั่น
เอาไปปั่นกับน้ำตาลตัวนี้ค่ะนะคะโดยใช้เครื่องปั่นที่บ้านเราจะมีเครื่องปั่นขนาดไหนก็ได้
ใช้ได้เช่นเดียวกันเราก็จะได้ออกมาเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอย่างนี้เลย
พริกแดงกินดาปริมาณของการใช้พริกแดงใครจะใช้มากใช้น้อย แล้วแต่ต้องการเลยค่ะ
ตัวต่อไปค่ะกระเทียมจะใครจะใช้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความพอใจเลยนะคะ
แล้วก็อันเนี้ยค่ะโรยลงไป อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้เรียนกันครบทุกขั้นตอนเลยนะครับเนี่ยเรียกว่าไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไม
จากที่เคยทำงานประจำอยู่ในแวดวงด้านการศึกษามากว่าสามสิบปี
แล้วก็ตัดสินใจออกมาเปิดร้านอาหารอีสาน

ทำให้รายได้ลดจากวันละสามหมื่นบาท

กับค่าใช้จ่ายเดือนละแสน

เปลี่ยนมาทำอาชีพขายของออนไลน์

จนในที่สุดก็หันมาเลขขายของกินตามตลาดนัด
แล้วหลังจากนั้นชีวิตของครูภาพ
ต้องมาเผชิญกับอะไรอีกบ้าง

กว่าที่แม่จะขายดิบขายดีขนาดนี้
โอ้โหก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก

ตอนนั้นขายของออนไลน์ก็ไม่เวิร์ค
ก็เลยมาขายของตามตลาดนั้นอีก
ก็ไปขายข้าวหมูทอดตามศูนย์ราชการที่เขาจัดอีเวนต์
งานอีเวนต์เล็กช่วงสั้น
ใช่ค่ะไปขายทำหมี่ทรงเครื่องขายคิดว่าตัวเองทำอะไรแล้วอร่อย
ลองไปลงตลาดนี้ก็ขายไม่ได้ตลาดนี้ก็ขายไม่ได้
ตลาดนี้ก็ห้ามขายมีคนขายแล้ว

ที่มันไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะขายอะไร

แล้วทีนี้ แก้ปัญหายังไงถ้าเกิดปัญหาเงินมันไม่พอใช้ตอนนี้

ยืมพี่สาวมาเท่าไหร่คะ

ประมาณห้าแสนบาทที่ยืมมาแม่ยืมเอาไปลงทุนทำอะไร
ก็ลงทุนขายของด้วยเนาะ

เอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างบ้าง

เราไม่ได้นึกไม่ไม่มีความรู้อะ ค่ะ

เราคิดแค่ว่าเฮ้ยไก่ยอเรามันอร่อยนะ

แม่จัดการกับไอ้ไก่ยอที่ที่ทำไว้ยังไง
ก็เอาไปโรงงานอีเวนต์บ้าง

เงินที่ทยอยยืมพี่สาวมาทีนิด
ทีนี้เป็นจำนวนเงินห้าแสนบาทนี่คือ

ไม่ต้องถามว่าจะเอาเงินที่ไหนผ่อนรถ

ขอให้สารบังคับขายบ้านหลังนี้

รู้สึกยังไงพอไม้สั่น ปั้ง โอ้ มันมัน

และคนลูกคนเล็กเนี่ย
สอบเพศสัตว์จุฬา ไม่มีเงิน ส่งลูก
แต่โชคดีที่ลูกคนเล็กเนี่ย

เขาก็ไปสอนพิเศษตามบ้าน
แล้วเอาเงินส่งตัวเองเรียน

มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า

ลูกสาวคนโตเนี่ยจบแล้วจะไปรับปริญญา

ซึ่งเราก็สะท้อนใจแล้วว่าเฮ้ย

ไม่มีเงินให้ลูกเพื่อเดินทางไปรับปริญญา
เตือนใจกูที่สุด อืม คือต่อให้ไปได้เนอะ

ไม่มีเงินเอาของขวัญให้ลูก

แล้วลูกไปยืนตรงนั้นเขาจะรู้สึกยังไง

แบบนักไม้มีช่อ เราไม่มีให้แต่ลูกอะเขาก็น่ารักนะ เราไม่มีอะไรให้
เขาบอกว่าแม่ไม่รับก็ได้เพราะว่าถ้ารับนะแม่จะต้องมีค่าใช้จ่าย
เดินทางค่ะโรงแรมค่ะเราไม่รับได้ไหมแม่บอกไม่ได้ไม่ได้
มันในมุมของคนที่เป็นแม่ คือเหมือนแบบเป็นแม่ที่แย่ อืม
คนโตก็ จะรับปริญญาเนอะ ไอ้คนเล็กก็ไม่มีเงิน
แม่เหมือนไม่ได้ส่งลูกเรียนเนาะ มันแบบโทษทุกข์อะมันคือแบบ
จะอยู่ทำไมวะ แม่คิดว่าถ้าเกิดว่าวันที่แม่แบบตัดสินใจลาโลกไปอะ
แล้วจะได้เงินมาเพื่อให้ลูก คิดว่าตัวเองมีประกันมันน่าจะ
มันน่าจะเป็นเงินก้อนที่เอามาให้ส่งไอ้ตัวเล็กเรียน แล้วก็มีบางส่วนที่จะให้ตัวตัวโต
ดำรงชีวิต เหมือนแม่คิดว่ามันมีแค่ทางเดียวที่จะได้เงิน ฉันต้องตายเท่านั้น
คือบอกแล้วตอนนั้นว่าไม่อยากอยู่แล้วเพราะเอิญว่าเราอะ
พูดกับพี่สาวว่าถ้าเราเป็นอะไรไปอืม
ทิ้งร้านนะ เพราะว่าเราเขาบอกว่า คิดรู้ได้ยังไงว่าเราไปแล้วอะ
ที่เหลือ ลูกจะเป็นยังไงอืมนั่นนั่นคือการที่แบบโยนภาระให้พี่อืม
มันเป็นการเห็นแก่ตัวที่สุดค่ะไม่ต้องตายพี่อะยังอยู่ตรงนี้
ตราบใดที่พี่ยังอยู่ตรงนี้ ไม่มีไม่มีทางคำว่าอด
เดี๋ยวกลับมาอยู่บ้านเรา ไม่มีบ้านก็มาอยู่ด้วยกัน ก่อน มาอยู่ บ้านเรา
แม่ก็เลยเหมือนฉุกคิดได้ว่าเออถ้าเกิดว่า เรา นะ มัน มีกำลังใจ
อย่างน้อยเรายังมีคนที่พร้อมจะต่อสู้ไปด้วยกันอะ แต่ถ้าเกิดเราจบชีวิตตัวเองอะ ใช่
และยังทิ้งภาระและปัญหาไว้ให้คนข้างหลัง ตอนที่บอกเขาตอนนั้นน่ะ
เงินที่เขาให้มา มันเหลือห้าพันมานั่งมองห้าพันแล้วก็นั่งร้องไห้
เราแบบ เฮ้ยห้าพันสุดท้ายจะทำยังไงดีกับมันห้าพัน สุดท้ายอะ
จะอยู่ต่อได้นานแค่ไหนค่ะลูกสาวก็รู้ลูกสาวคนโตเขาจะรับรู้ทั้งหมดเลย
ระหว่างนั้นก็นอนคิดไปคิดมาก็ชวนลูกสาวบอก แม่ว่าไก่ยอที่เรามีเหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะ
ลองไปลงขายไหมแม่จะทำอะไรแม่จะชุบแป้งทอดขาย
แต่แม่แม่ว่ามันต้องขายได้เพราะแม่นะจะทำน้ำจิ้มแบบกระมังใหญ่เลย
แล้วแม่ก็จะทอดสวยคือตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออก
มันเหมือนกับว่าขอลองอีกสักครั้ง ครั้งสุดท้ายแล้วขอลองอีกสักครั้งได้ไหม
เออลองมาตลอด ใช่ใช่ลองมาตลอด กับเงินก้อนห้าพันบาทเนี่ย
ทำไมจะรออีกครั้งมันจะเป็นไรไป อะแล้วครั้งสุดท้ายทำไมถึงต้องเป็นตลาดนี้คะ
ก็อย่างที่บอกมานั่งดู นั่งนับคนตลาดนี้คนเยอะจังเลย
เป็นที่ต่อรถเด็กนักเรียนมีคนมาเจอช่วงไหนอะไร
เรามานั่งเก็บข้อมูลคนเดินตลอดเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาไกลบ้านหน่อย
มาที่นี่แล้วกัน แล้วก็วันที่มาก็คือต้องบอกว่า ค่ะ
มันก็สิ้นหวังอะเชื่อว่า มันจะมีความกลัว
หมดไม่หมดห้าพัน แม่มีแบบไหว้พระขอพรอธิษฐานอะไรไหมวะ
ให้ชีวิตฉัน มีที่พึ่งทางใจยังไงบ้าง? ในช่วงที่มันทุกข์อะ
ต้องหาที่พึ่งทางใจครูก็ได้ยินชื่อเสียงของค่ะ

จริงอะคือไปนั่งร้องไห้กับท่าน ใช่ เคยไปเล่า
ก็เหมือนกับไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังอธิษฐานจิตเขาบอก
อธิษฐานจิตเราก็บอกว่าแปะมันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวเลย
ขอแบบขอได้ไหม ขอให้เรารอดได้ไหมอืม
ให้เราขายของดีได้ไหม คือตอนนี้ไม่อยากอยู่แล้ว อืม
มันไม่มีอะไรที่มันจะฉุดหลังเราได้แล้วไง มันเครียดถึงขั้นว่าต้องไป ระบายออกไปอะ เออ
ระบายกับระบายกับสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนอะที่เราคิดว่าเออ
ไปขอท่านเราก็ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแต่รู้ว่า
พอหลังไปขอเขาแล้วเราลงตลาดอะมันเกิดอย่างนั้นเราก็เลย

ไปกราบไหว้ท่านตลอดทุกครั้งที่ขอแล้วสำเร็จ
คือไปเล่าให้เซียนแปะฟังใช่วันแรกที่ขายอะเป็นยังไงคะ ชั่วโมงเดียวสองร้อย
ชิ้นหูใจมันฟู ใจมันเหมือนกับ ใช่ไหม
จากคนที่ผิดหวังมา ฉันรอดตายคำนึงคือแบบหันมามองลูก
แล้วลูกก็แบบยิ้มปรากฏว่าต้องขอบคุณลูกค้าที่นี่ที่เขา
ที่เขาไม่ให้ให้เขาเปิดโอกาสชุบชีวิตครูภาพ
ต้องใช้คำนี้เลยวันที่สองขายหกร้อยชิ้น คน
ต่อแถว สองชั่วโมงหมด แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันพลิกชีวิตเพราะมี
เขาเห็นคนต่อแถวเขาก็เลยมาถ่ายนั่นคือเป็นวันที่พลิกชีวิตจริงจริงว่า
พอช่องมันออกไป คนอะ มาตามหา ห้าพันบาทที่สุดท้ายอะ
มันคุ้มทุนตอนไหน อูมันคุ้มทุนแค่สามวันแรก สามวันแรก
สามวันแรกไม่ได้เกินห้าพันแล้ว มีที่แบบพีคสุดคือ เกินไปแล้วอะ
พันสามร้อยชั่วโมงเดียว พันสามร้อยชิ้นชั่วโมงเดียว ลองคิดเงินนะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนั้นมันมีลูกค้าทยอยมาขอซื้อสูตรอะ หนึ่งร้อยร้านค้า อ่า อ่า
ก็เนื่องจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเขาถามว่าครูครูเปิดสูตรสอนไหม
ถ้าใครสนใจครูก็สอนนะมามาเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือครูก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแหละเพราะว่า ครูก็ไม่มีตังค์เนอะ
จะสอนฟรีมันก็ยังไม่ช่วยใครไม่ได้ตัวเองยังช่วยไม่ได้นะตอนนั้น
ให้ความรู้ให้วิชาให้ความรู้ให้วิชา
ต่อไปด้วยเรื่อยสำหรับคนที่อยากได้อาชีพใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนี้หนี้ต่างแม่เคลียร์ไปยังไงบ้างแล้วคะ

ครูฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
ที่เขาเคยอาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา
ครูก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าไม่ว่าวันนี้จะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม
ว่าความรักในครอบครัวดีคือมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด

คำแค่คำให้กำลังใจหรือคำพูดดีอะ
มันทำให้คนหนึ่งเป็นหรือตายได้
เพราะฉะนั้นครูฝากว่าไม่ว่าวันนี้เราจะประสบปัญหาอะไรก็ตาม
ถ้าเราไม่ล้มเลิกเราจะไม่มีวันล้มเหลวอืม
ทำไปเรื่อยเดี๋ยวจะเจอทางสว่างเอง
คนที่ฟังวันนี้นะบอกเลยว่ามันได้มันได้แรงบันดาลใจ
และสิ่งที่คุณจะได้มากกว่านั้นน่ะวันนี้ ครูภาพเขาพร้อมที่จะมอบ
สิ่งดีกลับคืนสู่คนอื่นเพราะว่าครูเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่มีแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะจะบอกเลยว่า
ครูพร้อมแจกคอร์สเรียนการทำไก่ยอ
กติกาง่ายเลยทุกคนเข้าไปติดตามเราในเฟซบุ๊คแฟนเพจ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเอาไว้
โพสต์ขึ้นมาคุณเข้าไปคอมเมนต์เลยว่า
ทำไมถึงอยากขายไก่ยอครูภาพ
ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจทีมงานรับไปเลยคอร์สเรียน
แต่ขอคนที่สามารถเดินทางมาเรียนด้วยตัวเองได้
เพราะว่าคุณครูพร้อมสอนแบบหมดเปลือก
คุณสามารถเอาไปขายไปต่อยอดสร้างอาชีพได้เลย
ให้คุณภาพฝากร้านหน่อยร้านขายตรงไหนกี่โมงอะไรยังไงบ้าง
จริงตอนนี้ก็มีร้านไก่ยอคุภาพทั่วประเทศนะคะ
ใครที่เห็นชื่อป้ายร้านก็สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้
แต่ถ้าเป็นสาขาหลักก็จะอยู่ที่ตลาดมีนบุรี

เก้าห้า แปดแปดเก้า สองหนึ่งสี่สี่ แวะเวียนกันมาอุดหนุนได้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ไอเดีย
แรงบันดาลใจกันไปพอสมควรเลยนะคะ

อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะนะคุณผู้ชม
เพราะว่าบอกเลยว่าดูจบปุ๊บสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลย